รักเก่าดักซุ่มทำร้ายเธอนะฮะ
เธอโดนฟันจนเป็นแผลเวอะเลย
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวฝ่ายชาย

ตำรวจสภบางบัวทองในพื้นที่นนทบุรี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับไปตรวจสอบ

บริเวณช่วงข้อมือของเธอจะเป็นแผลโดนฟันนะครับ

บอกว่าถูกแฟนเก่าดักทำร้ายบาดเจ็บ

ในซอยมิตรอารีหนึ่งถนนบางกรวยไซน้อย

ช่วงตีสองกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
คนเจ็บชื่อว่าคุณจันทิมาอายุสามสิบปีนั่งอยู่หน้าบ้าน
มีแผลถูกมีดฟันเข้าที่ข้อมือซ้ายหนึ่งแผล

เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลแล้วส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับ
คนเจ็บบอกว่าคนที่ทำร้ายเธอก็คือ

สมมุติว่าชื่อในเป้อายุ สามสิบสอง ปี
เลิกกันไปตั้งแต่ต้นปีและเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ชวนเธอไปเที่ยวงานวัดใกล้บ้าน
แล้วระหว่างทางทะเลาะกันเรื่องเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่ง
เป้แฟนเก่าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์วนกลับไปทางบังใหญ่
แล้วก็ชักมีดมาแทงที่แขนเธอ
จนกระทั่งไปถึงคลองประปาครับ
จอดรถลงข้างทางแล้วก็รัดคอเธอด้วยเธอพยายามจะหนี
แต่ถูกลากขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เธอสู้เขาไม่ได้
แล้วก็ถูกพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวย่านไซน้อย
อยู่ที่โรงแรมอีกหนึ่งชั่วโมงก็ทะเลาะกันอีก

แฟนเก่าเนี่ยพาออกมาจากโรงแรมระหว่างทางทำร้ายร่างกายเธอตลอด
ชักมีดเอาคัตเตอร์ออกมาข่มขู่เธอ

แฟนเก่าขอโทรศัพท์คืนเธอก็คืนให้นะ

ปรากฏว่าตัวของในเป้แฟนเก่าเนี่ยเริ่มทำร้ายร่างกาย

ไล่ชนจนเธอนั้นกระเด็นเข้าป่าย่าข้างทางแล้วก็ตะโกนขอให้คนช่วย
สาเหตุนั้นเกิดจากว่ามีการทำร้ายกันมาก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ

พอแล้วอยู่กันไปคบกันไปมันก็มีแต่ความเดือดร้อนเนี่ย
ทุบตีกันเนี่ยและให้ไปแจ้งความ
ตลอดเวลาที่เลิกกันนั้นตัวของคนรักเก่าพยายามโทรมาติดต่อ
ส่งข้อความมาหาแล้วก็บังคับให้เธอตอบว่า
มีอะไรกับผู้ชายคนอื่นหรือเปล่าเหมือนกับระแวงและหึงหวง
นะฮะเนี่ยครับแชทข้อความ
บอกดีว่าไม่ได้ไปอะไรกับคนอื่นมา
นอกจากนี้ครับบอกด้วยฮะไม่เคยกลัวโดนจับไม่เคยหนี
แถมบอกด้วยว่าเร็วนี้จะมีเรื่องตื่นเต้น หากอยู่บ้านผู้ชายคนไหน
จะตามไปแน่นอนให้รอได้เลยแล้วคุณดูข้อความนะส่งมารัวๆเลยเนี่ย
และถ้าไม่ตอบข้อความก็ข่มขู่จะทำร้ายขู่ว่าจะเอาปืนมายิง
ซึ่งปกติแล้วตัวของในเป้แฟนเก่าเนี่ย เห็นว่าติดยาด้วยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ขายยาด้วยชอบใช้ความรุนแรงนี่คือข้อมูลจากฝ่ายหญิงที่เล่าให้ฟัง
เกี่ยวกับพฤติกรรมของในเป้ผู้ก่อเหตุนะครับ
หนูไปแจ้งความดำเนินคดีเขาวันที่สิบเอ็ดมกรา ใช่ แล้วหนูก็ไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยนะพี่ มกราโอ้ เนี่ย
หนูก็ไม่ได้ติดต่อเขาแต่เขาก็มีแบบว่าทักมาบ้างอะไรมาบ้าง
หนูก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่ถ้าครั้งไหนที่หนูเขาทักมาหาหนูแล้วหนูไม่ตอบก็จะเป็นการขู่ทำร้าย
ไม่ว่าจะเป็นการขู่ทำร้ายที่ว่าจะมากระทืบหนูบ้าง เอาปืนจากบ้านแม่เขามายิงหนูบ้าง
ทำร้าย ลูกหนูที่หน้าโรงเรียนบ้าง อันนี้คือหนูมีหลักฐานหมดในไลน์อะไรพวกเนี้ย
เสพค่ะเสพค่ะแล้วก็ขายด้วย
ทีนี้ตรวจสอบภาพจากวงจรปิดครับนี่ฮะบริเวณหน้าปากซอยมิตรอารีหนึ่งถนนบางกรวยไซน้อย
เห็นผู้ก่อเหตุและคนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาแล้วก็กลับรถแล้วเลี้ยวเข้าซอยครับ
ซูมไปใกล้ๆภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าให้ เห็นนะนั่นคือมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่ซ้อนกันมา ค่ะ นี่

หลังหมู่บ้านจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานในช่วงเกือบเกือบตีสองแล้วครับ

เห็นไหมไฟรถมอเตอร์ไซค์ข้ามมาแล้ว
พอข้ามสะพานพ้นนี้ไปก็เข้าสู่อำเภอไซน้อย
ตำรวจชุดสืบลงพื้นที่ตรวจสอบณจุดเกิดเหตุครับ

ก็คือฝ่ายหญิงที่บอกว่าโดนทำร้าย
แฟนเก่าเอามีดมาฟันเธอทำร้ายเธอ

ตามเส้นทางจากกล้องวงจรปิดที่กำลังไล่แกะข้อมูลนะครับ
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุนะฮะ